จังหวัดมหาสารคามกันบ้างมีการเลี้ยงโต๊ะจีนพวกเราไปกัน
ไป ที่นี่เขาเลี้ยงโต๊ะจีนลิง

วะ
มีแต่ของเพื่อสุขภาพผลมงผลไม้
ตอนแรกที่คุณถามว่าไปไหมดิฉันบอกไป เออ

แต่ให้ดูก่อนมุมสูงนี่คือวรรณอุทยานโกสัมภีร์

คุณผู้ชมฮะที่นี่บอกเลยนะมีโอกาสลองไปกันดูวันนั้น
อุทยานที่นี่ลิงเยอะแล้วนี่เขาจัดโต๊ะจีนลิงอะ
ผลมงผลไม้ทั้งนั้นเลยดีต่อสุขภาพ
พวกเราไปแย่งลิงกินกันดีกว่า
คุณเกิดมาเป็นคนคุณยังจะไปแย่งโต๊ะจีนลิง
คุณกินโต๊ะจีนเลี้ยงผียังไม่อิ่มอีกเหรอ?
ผมชอบแย่งชอบขโมยกิน
อะไรลักกินขโมยกินเนี่ยชอบนักอะเราอะ

ชีวิตนี้คงไม่ได้ขึ้นสวรรค์

คุณผู้ชมฮะงานนี้ท่านรองผู้ ว่ามาเป็นประธานนะ ค่ะ
นอกจากนี้ก็ยังมีคุณฉลองพึ่งโคกสูงเป็นนายอำเภอโกสุมพิสัย

ให้ลิงลิงที่โดนแซวบ่อย

ลิง สมัย
คุณน่าไปแข่งลูกหนูตะกี้
เดี๋ยวขอไม่ เฮ้ย เป็นมุกที่ ยากที่สุดของวันนี้เลยอะ ปวดหัว

และทำให้สภาพความเป็นอยู่ที่นี่มันดีขึ้นไง

จะได้ประกาศให้คนทั่วประเทศได้รู้ว่านี่มันขนสีทองจริงนะ

แล้วความแตกต่างอีกอย่างหนึ่งก็คือเขาบอกว่าลิงที่นี่
เชื่องเป็นมิตรกับคนไม่ดุร้ายเขาว่าอย่างนี้
เป็นมิตรที่แบบว่าชอบขโมยกระเป๋านักท่องเที่ยว

ไม่ใช่มิตรแบบนั้นเป็นมิตรภาพที่ดี

เขาบอกว่าวรรณทยานโกสัมพีแห่งนี้
เป็นพื้นที่ป่าที่มีสภาพอุดมสมบูรณ์
และที่สำคัญเป็นสถานที่ท่องเที่ยวสำคัญด้วยนะครับ

นี่ดูสภาพธรรมชาติของเขามุมสูงแบบนี้ดูสวยงามมากเลยนะครับ

บริเวณตรงนี้ที่มีลิงเยอะเนี่ยเรียกว่าทุ่งลิง
หรือว่าบุงลิง ในฐานะที่คุณ
นะ ฐานะอะไรล่ะ
ฐานะที่คุณเนี่ยเคยอยู่มหาสารคาม

เพราะว่าอยู่แค่รอบมหาวิทยาลัยค่ะ
อุ้ยเนียนเลยค่ะขนสีทองสีเดียวกันเลยล่ะค่ะ
เอามือลูบหัวก็เชื่องด้วยนะคะเอ้ยไม่ใช่ลิง แล้วมีอย่างหนึ่งที่อยากจะบอก เอาแตงโมมาฝากด้วย อะไร เสียใจค่ะที่ฉันชอบแตงโม
แล้วคุณชนะจะกินอะไรอะ เอาอะไรดี นั่นน่ะสิโอ้โห งานแบบนี้ก็จัด